ตกแต่เรื่องของขโมยขโจรก็ยังมี
ครูประจำเนอร์เซอรี่ชื่อดังที่จังหวัดชนบุรี

หลังจากที่มีภาพวงจรปิดเนี่ย
เห็นชัดเลยว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย

แล้วไปขโมยเสื้อผ้าที่ตากไว้หน้าบ้าน
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปลอยนวล
กล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านประพัดศร
นี่แหละจับภาพคนร้ายเป็นชายอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
เสื้อยืดกางเกงขายาวสีดำ
ขี่รถ จักรยานยนต์แล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้านพักหลังหนึ่งครับ
จากนั้นคนร้ายดื่มเหล้าก่อนด้วยนะ

ก่อนจะปีนรั้วความสูงประมาณหนึ่งเมตร
เข้าไปในบ้านพักแล้วขโมยเสื้อผ้าที่ตากไว้หน้าบ้าน
จากนั้นก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ครูประจำเนอร์เซอรี่วัยสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเธอเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
เธอออกมาเก็บเสื้อผ้าที่ตากไว้
แต่พบว่าเอ้าเอ๊ะทำไมเสื้อผ้ามันหายไปหลายชิ้น ครับ
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
พอเธอเห็นภาพเธอบอกโอ้แทบช็อกค่ะ

ว่าอยู่ดีมีคนปีนเข้ามาขโมยเสื้อผ้าเธอได้ยังไงนะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เสื้อผ้าเราหายไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปถามบ้านข้างๆว่ามีใครผ่านมาเห็นหรือเปล่า น้องก็เลยบอกว่าไม่มี แล้วก็พอดีบ้านตรงกันข้ามนะคะเขาได้ยินเสียงแล้วพูดถึงว่าเสื้อผ้าหาย
เขาก็เลยเปิดกล้องวงจร
ก็เลยได้ดูตอนประมาณสองทุ่มนะคะว่า
เป็นผู้ชายกระโดดกระโดดเข้ามา
แต่ว่าเท่าที่ครูดูก็คือว่าเขาเดินสำรวจทุกบ้าน
ก่อนก่อนที่จะมาลงบ้านครูนะคะ

หมู่บ้านนี้ไม่มียามรักษาความปลอดภัยนะคะ
แถมตัวกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเองก็เสีย

ก็เลยเสี่ยงต่อการตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพ

แล้วก็บอกด้วยว่าอาศัยบ้านนี้มานานสิบสามปี
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะ